คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่ราชบุรีมีอุบัติเหตุรถยนต์ชนประสานงากับกระบะอย่างจัง
ทำให้รถทั้งสองคันพังยับเยินนะครับ
ถึงขั้นที่เครื่องยนต์ของรถเก่งนั้นหลุดออกมาจากตัวถังเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพบาดเจ็บสาหัสอีกสามคน
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ตำรวจสพเมืองราชบุรีและกู้ภัยเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุ
บนถนนสายราชบุรีบ้านผาปก ในพื้นที่หมู่ สิบเอ็ด ตำบลหินกอง อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
เกิดเหตุอยู่ก่อนถึงทางเข้าถ้ำเขาบิน
พบรถกระบะอิซูซูดีแม็กพลิกตะแคงอยู่ในสภาพพังยับเยินทั้งคัน
ภายในรถมีผู้บาดเจ็บสองคนอาการสาหัสถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้
ส่วนรถเก่งนิสันมาร์ทสีดำคู่กรณีตกอยู่ในพงหญ้าข้างทาง
สภาพหน้ารถพังยับเยินเครื่องยนต์หลุดออกมาด้านนอก
ภายในรถพบนายเทิดศักดิ์บัวอยู่อายุ ยี่สิบเก้า ปีได้รับบาดเจ็บสาหัส
ติดอยู่เบาะที่นั่งคนขับและพบศพนางสาวอรุณรัตน์เตชะวัฒนารุ่งเรืองอายุ ยี่สิบเก้า ปี
นอนอยู่ข้างรถเจ้าหน้าที่ตรวจสอบทราบว่าขณะเกิดเหตุ
รถกระบะกำลังมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองราชบุรี
สวนทางกับรถเก๋งที่มุ่งหน้าไปอำเภอจอมบึง
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นถนนสองเลนสวน
คาดว่าน่าจะมีรถคันใดคันหนึ่งขับคล่อมเลนทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้น
เบื้องต้นตรวจสอบภายในรถกระบะพบว่าการบันทึกภาพในกล้องหน้ารถถูกถอดออกไป
เจ้าหน้าที่เตรียมสอบประคำผู้บาดเจ็บอีกครั้ง
บนถนนประหลโยธินช่วงหลักกิโลเมตรที่ เก้าสิบสี่ อำเภอหนองแค
ทำให้ด้านข้างของรถเก๋งได้รับความเสียหาย
นายฤทธิไกรเสือเองอายุ สี่สิบสอง ปี คนขับรถเก๋งระบุว่า
เพิ่งพาครอบครัวรวมห้าชีวิตกลับจากหาหมอที่โรงพยาบาลสระบุรี
และกำลังเดินทางกลับบ้านแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุ
จู่รถเสียหลักหมุนขวางถนนทำให้ถูกรถพ่วงสิบแปดล้อที่ขับตามหลังมา
ชนด้านข้างแล้วลากไปไกลเกือบหนึ่งร้อยเมตร
โชคดีที่รถพ่วงขับมาไม่เร็วมากนักจึงไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ที่จังหวัดปฐุมธานีเกิดอุบัติเหตุบนถนนสายปฐุมธานีสามโคก
ในพื้นที่หมู่สองตะบนสามโคกอำเภอสามโคก
จุดเกิดเหตุอยู่ปากทางเข้าวัดสแก่
พบรถพ่วง สิบแปด ล้อบรรทุกดินจอดอยู่ข้างทาง

ห่างออกไปเล็กน้อยพบนางยุภาวงศาลีอายุหกสิบสองปี

จากการสอบสวนทราบว่ารถพ่วงกำลังบรรทุกดิน

พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นจุดกลับรถ
มีรถบรรทุกปูนกำลังเลี้ยวกลับรถ
รถพ่วงสิบแปดล้อจึงเบี่ยงออกเลนซ้าย
ทำให้เฉียวชนรถจักรยานยนต์จนล้มลง
แล้วล้อหลังทับนางยุภาจนเสียชีวิต
กล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีชายคนหนึ่ง
ขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากจุดกลับรถ
ก่อนจะถูกรถกระบะที่ขับมาทางตรงพุ่งชนอย่างจัง
ทำให้ทั้งคนทั้งรถกระเด็นไปคนละทิศละทาง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายสามสี่สี่ในพื้นที่หมู่ห้า
ตำบลหนองไผ่แก้วอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
หลังเกิดเหตุตำรวจสพบ้านบึงและกู้ภัย
เข้าตรวจสอบพบนายพันธ์สองศรีอายุ ห้าสิบแปด ปี คนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บสาหัส จึงพยายามปั๊มหัวใจยื้อชีวิต แต่ก็ไม่สำเร็จ ผู้บาดเจ็บเสียชีวิตในเวลาต่อมา นายสุรพลภูลสวัสดิ์อายุ ห้าสิบ ปี
ขับรถกระบะยอมรับว่าขับรถมาจากจังหวัดตราด
กำลังมุ่งหน้ากลับบ้านที่อำเภอแปลงยาว

รถจักรยานยนต์ขี่ออกมาจากจุดกลับรถ

เบรกไม่ทันพุ่งชนจนเสียชีวิต